ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ำคืนนี้นะคะไปเริ่มกันที่บรรยากาศ
งานบำเพ็ญกุศลศพของคุณปอทฤษฎีสหวงซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้าย
และคาดว่าจะมีประชาชนเดินทางไปร่วมไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คนนะคะ
วัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
คืนสุดท้ายครับสำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลศพปทฤษฎีสหวงที่วัดกลางพระอารามหลวง

รวมไปถึงประชาชนมากันที่

โดยศิลปินดาราที่มาจำนวนมากนะครับขณะนี้ก็ร่วม

และเข้าแสดงความเสียใจกับคุณโบแวนด้าครับ
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาพระเจ้าวรวงเธอ
พระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาศ
โปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำ
นายเสรีศรีหาไตรเชิญดอกไม้จันทร์ประธาน
มาร่วมงานพระทานเพลิงศพปทฤษฎีสหวง
ในวันพรุ่งนี้นับเป็นพระกรุณาธิคุณ
อย่างหาที่สุดไม่ได้แก่ครอบครัวสหวง
ด้านมูลนิธิต่อต้านการทุจริตเครือข่ายคอรัปชัน
โดยมีนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
และคณะเป็นตัวแทนมามอบโลกประกาศเกียรติคุณ
และภาพสแตนดี้ของปทฤษฎี
จากบทบาทนักแสดงนำในละครเวทีเรื่องพระมหาชนก
พร้อมทั้งส่งภาพพวงหลีดมาร่วมไว้อาลัยครับ
สำหรับจุดจอดรถประชาชนที่จะต้องการมาร่วมงานในวันพรุ่งนี้
สามารถจอดได้ที่จุดแรกวัดอีสาน
โรงเรียนเทศบาลสองจำนวนสองร้อยคัน
จุดที่สองรอบคลองละลมหรือคู่เมืองนะครับ

และจุดที่สามมหาวิทยาลัยราชพัฒน์บุรีรำ
สารกลางเก่าและโรงเรียนเทศบาลหนึ่งจำนวน หนึ่งพัน คัน
และจะมีรถตู้นะครับรับส่งฟรีมายังงาน
โดยจะมีเจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัยไม่ต่ำกว่าห้าร้อยนายครับ
ขณะเดียวกันนายสมหมายชัยนิตผู้อำนวยการท่าอากาศยานบุรีรัมย์เปิดเผยว่า
ช่วงงานพิธีบำเพ็ญกุศลศพของปทฤษฎีสหวงพระเอกหนุ่มชื่อดัง
และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันพรุ่งนี้ที่วัดกลางพระรามหลวง
ทำให้มีทั้งศิลปินดารานักแสดงนักธุรกิจนักการเมือง
ประชาชนและแฟนคลับมาใช้บริการเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละร้อยนะครับ
จากปกติจะมีผู้โดยสารมาใช้บริการเครื่องบินเฉลี่ยร้อยละหกสิบถึง
สายการบินก็ที่จะมีให้บริการนะครับก็คือสายการบินนกแอร์และแอร์เอเชีย
ซึ่งขณะนี้ถูกจองเต็มทุกเที่ยวบินแล้ว
โดยทางท่ากาศยานบุรีรำได้กำชับให้เจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวด
ในการอำนวยความสะดวกรวมไปถึงความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารครับ
กลุ่มแฟนคลับของปทฤษฎีสหวงนะครับ
ได้ทำสมุดบันทึกความทรงจำนะครับ
เพื่อที่จะแจกจ่ายในวันพระราชทานเพลิงศพในวันพรุ่งนี้
เพื่อเป็นสิ่งของสิ่งสุดท้ายนะครับ
ที่พี่ปอจะมอบให้กับทุกๆคนติดตามได้จากรายงานครับ
จ๋าฟังมะลิพูดนะ
มะลิกับแม่โบรักพ่อปอจ๋าจนสุดหัวใจ
มะลิกับแม่โบคิดถึงพ่อปอจ๋าจนแทบขา
ถึงวันนี้พ่อไม่ได้อยู่กับมะลิและแม่โบ
แต่พ่อปอจ๋าจะอยู่ในหัวใจของทั้งสองดวงนี้ตลอดไป
บทความส่วนหนึ่งที่โบกับมะลิถ่ายทอดความรู้สึกให้ปอทฤษฎีสามีอันเป็นที่รัก
สมุดบันทึกความทรงจำที่ทางแฟนคลับอาน้ำอ้อยร่วมกับญาติ
ทำขึ้นเพื่อเป็นของชำรวยให้กับประชาชนที่มาร่วมงาน
เก็บไว้เป็นที่ระลึกในพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ภาพปกเป็นภาพของพระเอกหนุ่มจากละครเรื่องนางสาวทองสร้อย
หน้าถัดมาเป็นคำไว้อาลัยจากครอบครัวผู้จัดการส่วนตัวและคุณหมอที่ทำการรักษา
ส่วนปกหลังในเป็นประวัติโดยย่อ
ผมจะทำทุกวันให้เหมือนวันสุดท้ายของชีวิต
โดยสมุดบันทึกความทรงจำเล่มนี้จะมีแจกเพียง ห้าพัน เล่มเท่านั้น
มันเป็นสมุดบันทึกครับตัวตัวของเป็นสมุดบันทึก
แล้วก็ปกก็จะมีปกหน้าก็เป็นรูปพี่ปอเปิดมาเป็นปกใน
ก็จะมี รูปพี่ปอมั้งครับถ้าที่ผมคุยกันแล้วก็จะมี จดหมายฉบับหนึ่ง
เพียงแค่สมุดบันทึกความทรงจำที่เป็นของชำรวย
แต่ยังมีหนังสือสวดมนต์ดอกไม้จันทร์และไฟฉาย
ที่แฟนคลับส่งไปให้ประมาณ สามพัน อัน
เพราะมีแนวคิดว่าการให้ไฟฉาย
เป็นสัญลักษณ์ที่นำพาทุกคนไปสู่แสงสว่าง
และจะเป็นแสงสว่างให้ดวงวิญญาณของปอไปสู่พบภูมิที่ดี
ของชำรวยจำนวนมากที่หลั่งไหลไปถึง
มีทั้งส่งให้กับมือและส่งทางปรายศนีย์
พนักงานปรายศนีย์จังหวัดบุรีรำบอกว่า
มีพัสดุใส่กล่องทั้งเล็กและใหญ่จากแฟนคลับ
มาจากทั้งภาคเหนือจรดภาคใต้
ส่งกันไปตั้งแต่สองวันก่อนถึงวันนี้
รวมแล้ว ยี่สิบหก ชิ้น และคาดว่ายังจะมีอีกต่อเนื่อง เฉพาะวันนี้ใช่ไหมครับวันนี้ตกไปยี่สิบเอ็ดชิ้นแล้วครับ ครับพรุ่งคาดว่าพรุ่งนี้น่าจะจะเยอะกว่าเดิมครับน่าน่าจะเยอะ ชิ้นมีขนาด ก็ มีตั้งแต่
สมุดบันทึกความทรงจำไฟฉายและของชำรวยทั้งหมด
กำลังจะเป็นของแทนใจชิ้นสุดท้าย
ที่ปอทฤษฎีฝากไว้ให้ทุกคนได้นึกถึงความรัก
ความห่วงใหญ่ที่มีให้กันเสมอมา
ก่อนที่ร่างของเขาจะจากโลกนี้ไปชั่วนิรันดร์
ความรักและความผูกพันที่มีต่อพระเอกหนุ่มปทฤษฎี
ยังคงตาตึงอยู่ในใจหลายคนทุกคนนะครับ
รวมไปถึงกลุ่มเพื่อนสนิทที่มาร่วมไว้อาลัย

คำชื่นชมที่ถูกพูดถึงจนกลายเป็นภาพจำ
ของพระเอกลูกอีสานปอทฤษฎี

และวิถีการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย
เป็นคำยืนยันจากทั้งคนรอบข้าง
รวมถึงคนในวงการบันเทิง
ที่เคยร่วมงานกับพระเอกนิสัยดี
เช่นเดียวกับเพื่อนสนิทสมัยเรียนในระดับอุดมศึกษา
อย่างปกรณ์แก้วคำฟุ้นหรือบาส
ที่สนิทสนมกับปอมานานถึง สิบเก้า ปี
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงความทรงจำอันน่าประทับใจที่มีต่อพระเอกหนุ่ม
โดยเฉพาะอุปนิสัยที่เป็นคนใจบุญ

ถึงขนาดเคยสร้างวิรกรรมร่วมกันมาแล้ว
เพื่อช่วยเหลือสุนัขที่ถูกรังแก่
เหมาะสมกับที่ได้รับตำแหน่งทูตกิติมศักดิ์
ประจำองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกประเทศไทย ก็เรียน
ตั้งแต่จันเกษมครับรุ่นสสบวงเล็บสี่ สิบแปดวงเล็บสี่ทับหนึ่ง ถึงวันนี้ก็สี่สิบถึงวันนี้ก็สิบเก้าปีซีมากครับ นอนกินเป็นรูเมทกันสมัยปีหนึ่ง ถึงวันนี้กี่ปี เรียกว่านอนกินนอน
ปอก็คือเฮฮาปกติอยู่แล้ว เป็นคนรักเพื่อนชอบช่วย
เพื่อนยิ่งถ้าเป็น เพื่อนที่สนิทกันจริงๆก็คือชอบช่วยเหลือกันตลอดครับแต่ปอเขาจะเป็นคนที่เข้าไปใน ในส่วนของมูลนิธิส่วนของทำบุญอะไรปอเขาจะชอบ

เคยไปแกล้งรอปภเนื่องจากรอปภเนี่ย เขารังแก่หมา

และด้วยสายใยแห่งมิตรภาพอันเหนียวแน่นยาวนาน
เขาจึงยอมรับว่ารับไม่ได้เช่นกัน
ที่ในวันนี้ ยี่สิบสาม มกราคม
จะต้องมาร่วมแสดงความอาลัย
แทนการฉลองอย่างมีความสุข

ของเพื่อนรักผู้จากไป
ไม่คิดว่า มาวันเกิด
ซึ่งมาแบบต้องมาเจอแบบนี้

ความดีของเพื่อนมันก็จะอยู่ในใจเพื่อนเสมอครับ

ภายในศาลาสองธรรมนุภาพวัดกลางพระอารามหลวง
โดยมีคุณไก่วรายุทธ์คุณบอยพิษณุนะครับที่ยังคงอยู่ภายในนะครับ
โดยวันนี้นะครับมีศิลปินดาราผู้จัดละครนะครับมาร่วมงาน
อาทิป้าแจ๋วไก่วรายุทธมีพิสมัยตู่ปิยวดีหน่องอนุโรชา
ก๊อฟเบญจพลบอยพิษณุแอนทองประสมเชอรี่เข็มอับเข็มอับสร

ส่วนเจ้าภาพสวดอภิษฐรรมศพคืนสุดท้าย
นะครับได้แก่สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม
คุณสมรักนรงวิชัย รองกรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม
ท่านผู้หญิงวิทยาชาวกุลหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดบุรีรำ
และคณะเจ้าภาพร่วมทั้งสิ้น ยี่สิบ คณะครับ
ทั้งนี้ประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมไว้อาลัยพระเอกดังนะครับ

ต้องระมัดระวังกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ
อาจแฝงตัวป่าปนเข้ามาล้วงและกรีดกระเป๋า
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้ประกาศเตือน
เนื่องจากมีประชาชนถูกกลุ่มผู้ไม่หวังดี
กรีดกระเป๋าและขโมยเอาทรัพย์สินไปด้วยครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศพิธีสวดพระอภิธรรมศพนะครับ

ส่วนในวันพรุ่งนี้จะเป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับ

อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวความประทับใจของเพื่อนดารา ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนสนิทของปอทฤษฎีได้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐค่ะ ส่วนพิธีพระราชทานเพลิงศพ
คุณปอทฤษฎีสหวงที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับเกียรติ
และได้รับอนุญาตให้เป็นหนึ่งในทีมข่าวจากสองสถานี สามารถถ่ายภาพบรรยากาศได้ตลอดทั้งงาน
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถเกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวี

พิธีพระราชทานเพลิงศพคุณปอทฤษฎีสาวง
ตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ

ยังได้รับความไว้วางใจนะคะจากครอบครัวสหวง
ให้นำภาพสกรูปข่าวต่างที่ทางไทยรัฐทีวีได้จัดขึ้น